นุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

พี่หนุ่มเป็นเปลี่ยนจากพี่มดดำเป็นพี่หนุ่มตอนเย็นบ้างนะ

เพราะตรงนี้เขาตั้งแล้วว่าเป็นเก้าอี้พันปี

พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัส

กับเรากันได้ไทยรัฐ Official มาแล้วนี่เห็นไหม มาแล้วค่ะ มาแล้ว

แอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐนะคะอยู่ต่างประเทศ
ก็สามารถดูเราได้แบบทั่วโลกเลย
เปิดเฟซบุ๊กของของเพจไทยรัฐก็จะมีไลฟ์เลยนะคะ

เราพูดถึงกีฬาโอลิมปิกกันหน่อยดีกว่าไหม

หนุ่มอังอังหนุ่มอังอังหนุ่มอังอังอ้าว
ต้องบอกว่าเหรียญของเราเนี่ยหลังจากที่นิ่งกันมาหลายวันมาก

ก็มีการขยับขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ยังยังยัง

วันนี้มีขยับขึ้นมาแล้วนะคะจากเทควันโดค่ะ

ทำได้เหรียญทองแดงนะคะหลังจากที่ เตะคู่แข่งจากเม็กซิ
โกก็สิบห้าต่อสามน้องเทนนิสไม่ได้แข่งเทนนิสนะคะ
ไม่ใช่เทนนิสนะคะแข่งเทคอนโดชื่อเทนนิสนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเมื่อเช้านี้ที่เราได้บอกไป
ที่เรารุ้นมากว่าตอนแปดโมงครึ่งแปดโมงสิบห้าเนี่ยน้องเทมจะได้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่สามารถอาจต้านทานความแกร่งของหนุ่มจีนได้
เขาตัวแบบไซส์เขาต่างกันเพราะหนุ่มจีนเขาขายาวขายาว
ดูหน้าเกาหลีที่ได้ที่ได้เหรียญทองแดงอะ
ที่เทมเขาชนะหน้าเหมือนนักร้องมาก
นี่เดี๋ยวเราต้องโฟกัสที่น้องเทมค่ะพี่
พี่โฟกัสข้างขวาพี่เลยนะ

ดับสองของโลกชนะเกาหลีอันดับสองของโลกค่ะ

ก็แบบแต่จริงก็พ่ายไปแบบลุ้นนะ
ต่อ หก คะแนนนะพี่ไม่ได้ห่างกันเยอะมาก
เขาก็มาพยายามตีตื้นในยกสุดท้ายยกที่สามนั่นแหละ

ถูกต้องเลยนะคะส่วนทางด้านกอล์ฟบ้าง
กอล์ฟของเราต้องบอกว่าโปรเมเขาก็ฟอร์มดีมาก

ต้องบอกว่าโปรเมเขาอยู่ที่อันดับสองของโลก
ตอนนี้ที่แข่งไปเมื่อวานนี้เริ่มวันแรกเนี่ยนะคะ

อยู่อันดับหนึ่งเลยนะหลังจากฝูงเดียวมาเลย

ส่วนแบบบางทีเราอยากรู้ว่าอันดับหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ไหน
บอกลีเดียโคมือหนึ่งเลยนะคะ
ชาวนิวซีแลนด์ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ร่วม

ก็ต้องรอดูส่วนอีกคนนึงโปแหวนค่ะ
โปแหวนก็ไม่ได้ไม่เสียอะไร
ก็ตอนนี้อยู่รั้งอันดับ ยี่สิบหก ร่วมกับโปรกอล์ฟอีก หก คน

จักรยานจักรยานเทควันโด

โอ้โหเต็ม ที่เลย เป็นเจ้า สาวจะแต่งกับใครพูดมา

เดี๋ยวจะมีข่าวเจ้าสาวไงคะเซอร์ไพรส์ เขียวใช่
นะ
สาวอ๋อเหรอ เทควันโดยังได้อีกใครนะ

ก๊อฟสี่วันวันนี้เริ่มวันที่สองแล้วนะคะ
แล้วก็จักรยานก็รอลุ้นว่าของเราจะทำเหรียญเพิ่มได้อีกหรือเปล่า
ส่งกำลังใจไปให้นะคะคือมีการคนที่บ่นมาในออนไลน์ต่าง

เขาทำดีที่สุดแล้วไม่มีใครไม่ต้องการเหรียญนะครับ
ให้กำลังใจเขาซ้อมกันมาของเขาตลอดเลย
มันมีคนที่เก่งกว่านะก็ยอมรับกันไปนะ
ธรรมดาอย่าไป เดี๋ยวเขาจะเสียกำลังใจเงะให้กำลังใจกันทำเพื่อชาติ
ทีนี้เงินกำลังใจคือเงินอัดฉีดเงินอัดฉีดเงินอัดฉีด

ประเทศที่ได้อันดับสูงสุด
ที่อัดฉีดนักกีฬามากที่สุด

คือประเทศที่เล็กมากคือประเทศสิงคโปร์
เท่าไหร่ อ่ายี่สิบหก

หน้าน้องเขาเนี่ยเจริญเติบโตหุ่นเหินดี

เพราะคุณเออยี่สิบสองเหรียญนี้ต้องซื้อบ้านไว้เหรียญไหมเนี่ย

ดับสองคือกลุ่มประเทศนี้เป็นกลุ่มที่ให้เหรียญทอง

ให้เกินสิบล้านมีอาเซอร์ไบจันท
อาเซอร์ไบจันให้เหรียญละสิบแปดล้านบาท

ของไทยตามอินโดมาให้เหรียญทองคนละสิบล้านบาทค่ะ
ประเทศที่ให้น้อยลงไปคือให้เกินห้าล้าน
แต่ว่าน้อยกว่า สิบ ล้านคือประมาณ เจ็ดถึงแปด อะไรอย่างนี้นะฮะคือ
เบกิสถานเบลาลุสยูเครนอิตาลี

ประเทศที่รวยนะออสเตรเลีย

ฝรั่งเศสกับรัสเซียให้แค่สองล้านกว่าบาท
นี่ที่ให้น้อยลงไปอีกคือจีนและอเมริกา

แต่ก็อย่างว่าจริงเขาได้เยอะอะ
คือจีนกวาดทุกประเภทอย่างนี้

แต่จีนนี่เป็นประเทศที่รวยมากนะตอนนี้
ใช่เยอรมนีให้น้อยกว่าลงไปอีก

แคนาดารวยเท่าเยอรมนีให้ห้าแสน

แต่ที่ไม่ให้เลยคือสหราชอาณาจักรคืออังกฤษสวีเดนและนอเวย์
ไม่ให้เลย ทำไมเขาให้ความสำคัญเหรอ?

ก็มีเบี้ยเลี้ยงรายปีไงเลี้ยงตลอดเลยนะ และอังกฤษนี่ให้ทั้งพาราลิมปิกด้วยนะคะ

ล้านสองต่อคน

พิตาธนสารและสุกัญญาศรีสุราช
ได้คนละ ยี่สิบห้า ล้านบาท เงิน ยี่สิบห้า ล้าน

ตอนนี้ ยี่สิบห้า เอ๊ะแบ่งสองหรือเปล่านะไม่รู้นะ ไม่น่า

โอ้โหได้มากไปป่ะเนี่ยทำไมแป๊บเดียวแข่งแป๊บเดียว
เขาทุ่มเทมาหลายปี

ใช่ใช่ กลับมาแค่ครั้งเดียว เพราะชีวิตทุกครั้งทุกวัน

ต้องควบคุมอาหารต้องออกกำลังกาย
และต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการยก

ความสำเร็จนั้นไม่ได้มีในวันเดียวค่ะเขามุ่งมั่นกันมา

แต่ไม่รู้จริงไหมนะผมเพิ่งอ่านข่าวมาเมื่อวาน

ในประเทศเราหรือทั้งหมด

เมื่อลอนดอนเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย

มันไม่มีกล้องทุกสนามไหมคะ?
เพราะว่าเหมือนกับคน ถ่ายทอดไปก็ไม่มีใครดูอย่างนี้หรอ เออ
ท่านผู้ชมส่งมาดูเช้าดูเย็นไม่เบื่อเลยค่ะขาดตอนเที่ยง
ก็แบบว่าสามเวลาเช้ากลางวันเย็นเลย
พี่หนุ่มอายุเท่าไหร่เมื่อคืนฝันถึง

เอามาฟังข่าวต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นข่าวที่แบบเป็นการสร้างกำลังใจ นะครับเอ่อ คือ
เธอประสบอุบัติเหตุเป็นอมภาษณ์ตั้งแต่คอลงมาเลย

ความหวังเนี่ยมันน้อยมากเลย
มันมีแบบสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะกลับมาเดินได้อีก
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันมีปฏิหารเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าคุณแจ๊กกี้ไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่ง
และชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันที่เธอเนี่ยนะฮะ
เป็นอัมพาต จากคอลงมาเลยเหรอ?
อ่าจากคอลงมาคุณผู้ชมคิดดูจากคอลงมาเนี่ย

ปรากฏว่าสองคนนี้รักกันนะฮะ
ฝ่ายชายก็ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันเลยว่า
มีแฟนที่เป็นอมภาษณ์ตั้งแต่คอลงมา
วันหนึ่งเนี่ยนะครับตัดสินใจแต่งงาน

เธอเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งที่
เธอเนี่ยจะต้องกลับมาเดินให้ได้เพื่อคนที่เธอรัก

ทั้งที่แบบรู้ว่าเธอเองก็ไม่สามารถเดินได้
ไม่สามารถให้ความสุข กับผู้ชายคนนี้ ได้ เดินได้เลย อะ

ผู้หญิงคนนี้ฝึกซ้อมนะฮะ

เล่นแบบกล้ามเนื้อหลังทุกสิ่งทุกอย่าง

หลังจากนั้นเจ้าสาวครับ

แล้วเดินมาหาผู้ชาย

ลิ้นตัวเองตื่นเต้น เหรอ นี่เต้นรำด้วยกัน
คุณผู้ชมเห็นไหมอะดูเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงพิการจากคอ

แต่มีข้อแม้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ

ยืนอยู่ได้แค่ไม่เกิน สามสิบ นาทีเท่านั้น

สิ่งที่มันน่าอัศจรรย์กว่านั้นคือว่าเธอสามารถเดินขึ้นบันไดได้

เออเธอเดินขึ้นลงบันไดได้
คุณผู้ชมจากคอลงมา
ความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้

ไปเหมือนกับวอร์มกระโดด
อะไรอย่างเงี้นะฮะแล้วคอเนี่ยลงมาที่
พื้นเนี่ยนะฮะปรากฏเป็นอมพลึกตั้งแต่พระพาดอย่างนี้เหมือนกัน

แต่แม่ดูแลตัวเองได้ ลูกสองคนนี้ดูแลพ่อมา โอ้ลูก

เคยอยากจะฆ่าตัวตายทุกนี้ทำไงรู้ไหมพี่

วาดสวยมาก

หลังจากนั้นเขาอยากจะทูลก้าวถวายมาก

ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณสักสองสามอาทิตย์

กลับมา จากสำนักพระราชวังเนอะ
ว่าพระองค์ท่านได้รับแล้วขอบใจมาก

ถวายไปแล้วท่านได้

ภาษณ์เขาผมน้ำตาคลอแบบ ผมผมงงมากเลยอะเขาสุดยอดอะ ดีใจด้วยเลยจริงๆ
รูปเลี้ยงลูกมา วาดรูปเลี้ยงลูกมาจนลูกโตอะ เป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปี ที่นาที นะฮะ โอ้ my god นาที เก่งมาก
ต่อไปก็คือเป็นความหวังของคุณหนุ่มเนี่ยคือ
ฝันที่เป็นจริงของสาวที่อัมพาต
อันนี้เป็นลบคำประมาทของสาวไซส์ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล

แต่งกับหนุ่มน้ำหนักสี่สิบแปดรถเมย์น้ำหนักเท่าไหร่

ใช่แต่งงานกับคนที่ใหญ่กว่าพี่สองเท่า ที่พังงาค่ะ จริงเหรอ
ชุมชนบริรักษ์บำรุงในเขตเทศบาลเมืองพังงานะคะ

เดินทางไปเป็นประธานงานจัดเลี้ยง
มงคลสมรสระหว่างนางสาวสิริมาอักษรศรีหรือน้องสร้อย
สาวความงาหนักร้อยยี่สิบกับหนุ่มกับหนุ่มนายสุชาติเฉลิมศรีหุ่นดีหนุ่มหุ่นดีเลยนะฮะ

นี่อย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกันเลยนะ
และในงาน นี้ ชุมชนนี่ไปล้อเขา ร่วมใจ ปิด ถนน ให้จัด งาน ปิด เลยแล้วก็ออกตังค์ให้ด้วย เมีย กระทืบหลังหักเลยนะ ไม่ได้ล้อแต่ผมพูด จริงๆเป็นห่วง อืมเขาปิด ถนนเลี้ยง เลย
คือมีการสบประมาทคือเป็นการล้อกันคนเนี่ยชอบล้อคนอ้วน
บอกว่า ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่มีทางหาได้หรอกถ้าได้นะจะตัดชุดให้ฟรีเลยถ้าเธอมีแฟน
บางคนจะบอกฉันจะออกชุดเครื่องนอนให้ต้องเป็นที่นอนที่ใหญ่มาก
แล้วก็จงพลบอกจะเอาหมูมาทำอาหารเลี้ยงให้เต็มที่

ปรากฏว่าพอเจอคุณสุชาติคบหากันได้ห้าเดือน
คุณสุชาติขอแต่งงานเจอกันที่ร้านกาแฟ
น่ารักนะ ติดกับคาแคร์สุชาติทำงานที่คาแคร์
แล้วก็สุชาติบอกว่าจะตั้งใจทำงานสร้างครอบครัว
แล้วก็อยากจะมีลูกกันสักก่อนแรกอันแรกเลยขอมีหนึ่งคน

การแต่งงานในวันนี้ชาวบ้านในชุมชนนั้นร่วมแรงร่วมใจ

และบางคนที่เคยล้อเลียนน้องเขาไว้ก็ทำตามสัญญา

ที่นอนมาหมูต้องมานะ มา

ช่วงหน้าทาทาน้ำหนักลด

ลดนะพี่เขาผอมลงเยอะมากพี่ดู

สนับสนุนโดย เรสโตเรีย เอ็กซ์เพรส
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a แอดวานชาโค

หลังจากที่มีการจับตาแล้วบอกว่าคู่นี้แยกบ้านกัน
วิวาจะล่มหรือไม่นะฮะเพิ่งแต่งงานกันเอง
ปรากฏว่านี่ค่ะวันนี้นะคะเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนี่

ใช่ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้นได้รับการแก้ไข
เพราะเวลาที่ใช้ร่วมกันนี่
วุ้นเส้นกลับมานั้นนักข่าวก็มิรอช้านะคะ
อัปเดตถึงทริปนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่ามีการลงรูปสวีทสวานวีดวิวแล้วก็คนเข้าไปกดไลค์เยอะมาก
ปั๊บเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจกัน
วุ้นเส้นบอกว่าเพิ่งกลับมาเมื่อเช้าสนุกดีค่ะ
กินเที่ยวนอนตื่นสายเป็นทริปกินเที่ยวไม่มี

ก็ผ่านมาก็เข้าใจกันมากแล้วนะ

เป็นทริปที่เราอยากจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปสนุกกันมากกว่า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

ใส่ตลอดแต่เวลาทำงานที่ไม่ใส่ เออต้องถอดต้องถอ เวลาทำงานบางทีก็ต้องถอด
เล่นละครก็ใส่ไม่ได้ ตอนนี้นะคะมีคนที่ติดต่อมาเป็นงานคู่มากแต่ยังไม่มีคิว
ที่ตรงกันค่ะคอยอัปเดต

คือไม่ต้องไม่ได้อยู่ในไอจีวุ้นก็ดูของ
พี่คริส ทำไมน้องมายูกินข้าวแล้วสับประงกเหรอพี่ คือน้องทำอะไรคะ อ๋อ ไม่คือเอาลงในใน

เขาง่วงนอนใช่ไหมตกลง ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ เขาเคี้ยวยังไงเขาเคี้ยวไหม พี่กินแล้วพี่หลับ ไม่ใช่พี่ลูก

คาช้อน เล็กๆ เล็ก อันนี้ไม่เลยพี่อันนี้มัน นั่ง หยิบกิน

คือถอดปลั๊กเลยแล้วก็ไปเลย แล้วพอ ครึ่งชั่วโมงก็ตื่น เขาง่วงนอนพอเช้า มาก ทาทาพูดถึงลูกทาทาเพิ่งมีลูกนะ ใช่พี่ทาทาก็เจ็ดเดือนแล้วน้องเรต้อง
บอกว่าคุณทาทากับคุณหมอเนี่ยเขาก็เลี้ยงเองไงคะทำให้
ก็บอกแล้ว ตอนแรกไม่คิดว่าทาทาจะผอมขนาดนี้ผอมจริง

เพราะเขาเลี้ยงกันเองตลอด ลูกน่ารักจังเลย
ทาทาเขาไปแถลงข่าวคอนเสิร์ตร้านตลับไง
เขาเจอกันเขาก็เลยไปถามว่าแบบเป็นยังไง

เขาบอกว่าเขาติดมากนะติดลูกมากจริง
แต่ว่าวันนี้เขาก็มาให้กำลังใจนะ

หมายถึงว่างานวันนั้นที่แถลงข่าวเนี่ยลูกก็มาด้วยแต่มาแป๊บเดียว
น้องอายุเจ็ดเดือนแล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือ

เพราะว่าน้องเรย์เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ
นอนตรงเวลาแต่อาจจะมีช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานิดหน่อย
เหมือนเขารู้ว่าแม่จะกลับมาทำงานไงมีงอแงด้วย
ไม่ได้อวบแต่ว่าเป็นทรงคุณแม่
ใช่เขาบอกเลยว่าลดเองไหมน้ำหนักลดลงมา๒๔กิโล
น้ำหนักที่ลดนี่จากการเลี้ยงน้องใช่ไหม
เขาบอกว่าเลี้ยงเรด้วยเอาจริงการปั๊มนมก็มีผลมากเหมือนกัน
วกกับอาหารการกินคือเวลาปั๊มนมให้ลูก
การกินอะไรลงไปเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นไง
ก็เลยเป็นผลพลอยได้บวกกับการที่กลับมาทำงานด้วย

แต่นี่เขามีการแบบสลับเลี้ยงลูกกับพี่หมอด้วยนะ
คือเขาก็ดูแลกันเองถ้าสมมุติวันไหนพี่ทาทามาทำงาน

เขาอยากให้รับความอบอุ่นจากแม่หรือว่าพ่อ

นี่ผมเพิ่งได้เห็นข่าวเมื่อเช้านี้เอง

มีเด็กออสซี่ออสเตรเลียคนหนึ่ง
มาเที่ยวเมืองไทยกับแม่กับพ่อ
แล้วไปเที่ยวที่พังงาที่ ภูเก็ตก็นั่งเครื่องไป ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเด็กไม่สบาย

เนี่ยโรคเนี่ยโรคโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน
จากการที่ไปสัมผัสอะไรก็ไม่รู้ในรอบตัวอย่างนี้หรอ?

กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรพวกนั้นป่ะ ไม่ใช่คือปอดอักเสบต้อง

เขาบอกไปติดเชื้อบนเครื่องบิน

น่ากลัวมากเลยบอกไปติดเชื้อในบนเครื่องบิน
อาการที่เป็นเนื้อปอดอักเสบไตวายเฉียบพลัน
แล้วก็รวมถึงมีเกร็ดเลือดต่ำเหมือนกับเป็นโรคไข้เลือดออก
รักษาที่โรงพยาบาลนานสามสิบสี่วันในเมืองไทย

แล้วก็รักษาหายนะครับเนี้ยดีขึ้น
เราต้องหาข่าวนี้หน่อยสิว่าจะป้องกันยังไงอะไรอย่างนี้
เพราะเด็กเล็กเรากว่าจะรู้แล้วเป็นขนาดนี้ตัดปอดไม่ไหวนะ
ส่วนหนึ่งว่าพยายามอย่าพาเด็กที่แบบว่า
สักสักสักขวบสองขวบอะ ก็ยังเล็กอะ น่ากลัวมากนะ เล็ก เออแต่ลูกฉันหกเดือนก็บินละ เออมันเป็นอะไรเลยตอนนี้สูบบุหรี่ด้วยโมโหจัง โอเคมา
อีกข่าวหนึ่งนี่ก็เรื่องลูกเหมือนกัน พ่อเจ ไฟเขียวนะฮะไม่ห่วงคนจิ้นนะฮะเจด้ากับน้องนายน้องนาย นภัส เรื่องลูกเหมือนกันใครคะ คุณเจ ชุมนุมลูก เขาเล่นเล่นละครด้วยกันเหรอคะ อ๋อถ่ายโฆษณาด้วยกัน ไม่ค่ะถ่ายถ่ายโฆษณา นี่เจด้า ลูกสาว ลูกสาว อันนี้เจด้า นะฮะ ลูกสาวน่ารักมากเลย
เราให้อิสระเขาตามขอบเขตที่ถูกต้อง
อย่างเขาไปทำงานกับน้องนายลูกชายพี่หมูเนี่ยอันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้ว
เจด้าเองก็โตแล้วนะฮะเขาตัดสินใจเองได้
ถ้าเขาจะคบกันก็เป็นเรื่องที่ดีในทุกเรื่องนะครับ
เขาแยกแยะเองได้แล้วเวลาเล่นโซเชียลเนี่ย
ควรจะต้องเปิดใจกว้างใครวิจารณ์วิอะไรเคราะห์อะไรยังไงก็ช่างเขา
เราต้องมองข้ามไปบ้างมองให้เป็นเรื่องบันเทิงดีกว่า
ในฐานะพี่ตอนนี้รู้สึกว่าลูกฮอตกันทุกคน
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะฮะหน้าที่หลักของลูกก็คือเรียนหนังสือให้จบ

สุดท้ายต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูลูก
เราเองก็สอนเขาตลอดอย่าหญิงแล้วก็ต้องเข้ากับทุกคนให้ได้
เขาถ่ายรูปมาน่ารักมากเลยอะคุณ เจเนี่ย คุณเจเนี่ยนะลูกเขาหล่อ
เท่รักเมีย ทำงานก็เก่ง
ทำงานเก่งร้องเพลงเก่งมีเมียสวย
ลูกหล่อลูกสวย สุดยอดจริง

ลูกนี่รักสามัคคีกันที่เขาถ่ายไลฟ์
แล้วเจ้าสมุทรวิ่งอยู่ไง
แล้วปรากฏว่ามีต้นใบไม้ล่วงลงมา
แล้วเจ้านายเข้าไปบังให้น้องหลังแดงเถือกเลย

อยากให้มายูสวยเหมือนเจด้า
กลัวมายูขายไม่ออก มายูก็น่ารัก

สองขวบยัง พี่หนุ่ม สองขวบเก้าเดือน

หันไปเห็นใครเอาหนังยางรัดคอลูก
รู้เปล่าเนี่ยมันเป็นชั้น พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มก็หน้าตาดีพี่เมย์ก็หน้าตาสวย
พี่หนุ่มเนี่ยตัวยาวเข่าดีหุ่นโปร่ง

หนังยางเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อของเด็ก

ไม่คือเด็กเนี่ยเอาไปเล่นแล้วก็รัดเอาไว้แล้วข้อมเป็นป้อง

แม่ไม่รู้มันก็เลยรัดแล้วเนื้อมันขึ้นมาหุ้มอยู่ข้างใน

พอเอ็กซาเรย์ผ่าเป็นหนังยางอยู่ข้างใน
โอ๊ยพี่หนุ่ม เดี๋ยวยืด ฉันอยากให้มดดำอยู่ตรงนี้

เต๋าสมชายเตะใครอีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่

ภายนอกอย่างเข้มแต่อยู่ครอบครัวเนี่ยมุ้งมิ้ง

ไม่กล้า ไม่ได้เตะใครอีกนะ
ไม่ได้เตะ อันนี้เดี๋ยวเจอเขาตัวตัว มีณเดชน์มีข่าวปูปรยานะคะ ช่วงหน้ามา สนับสนุนโดย

อะไรพี่เต๋าไปทำอะไร เต๋าสมชายมีอะไรเปล่า
พี่ไม่เกี่ยวนะเต๋าพี่ไม่เกี่ยว นี่คุณถือปืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังให้ดีนะ พี่เต๋า ดูของกล้อง

มีอะไรหรือเปล่าเต๋าหัวโจกเนี่ย

แซวเขาเนี่ยแซวเขา
นี่เขาบอกเห็นเข้มแบบนี้นะครับคุณเต๋าสมชายนะครับ
กลับมีโมเมนต์นะฮะเป็นมุมมองแบบ
มุ้งมิ้งน่ารักเวลาอยู่ครอบครัวนะครับ
ทาเล็บเล่นน้ำทำปากจูเป็นคุณพ่อที่น่า

ทาเล็บให้ลูก ใช่อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ว่า

ทาให้พ่อมีพ่อหนวดอย่างนี้ นี่เห็นไหมล่ะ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
เพื่อเล่นกับลูก สาวนะ ไม่สาว นี่กะจะไม่เจอเขานอกรายการเลย
เขาพาลูกชายเขามากับลูกสาวเขามาเที่ยวกอง
เห็นไปเดินอยู่กิฟตันพาร์คพาลูกไปเรียน
พาลูกไปเรียนน่ารักตื่นเช้าไปส่งลูกเรียนด้วยนะคะบอกเลย

เต่าเขาไอ้นี่มากกับลูกอะเขาเรียกลูกเขาน่า

หนูเคยถามเขาอยู่นะเขาบอกมีลูกแล้ว

เกรงว่าเราจะรับมือไม่ไหว

อ่านไม่ออกคำว่าจือปากไม่รู้แปลว่าอะไร เราทำเสียงจือสิเราทำปากออกมาเออนี่แหละจือ

มากพอแล้ว ปากมาอยู่ เอ้า
ณเดชน์คุกิมิยะโชว์จริตหญิงแบบอินเนอร์มาเต็มนะคะ
ตอนนี้เขาเล่นละครสองเรื่องพร้อมกัน
คือนี่เล่รับสลับร่างซึ่งต้องแลกวิญญาณกับน้องยายาอุรัสยานะคะ
เป็นเรื่องของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์กับหนุ่มนาวิกโยธิน
เขาก็เลยเป็นเจ้าหญิงด้วยและเป็นนาวิกโยธินด้วย

ณเดชน์ค่ะซับซ้อนมากย้อนแย้งเลย
เกินคือช่วงนี้ทั้งคู่เขาต้องวิ่งเข้ากองนี้
เขาเล่นคู่กันทั้งสองเรื่องเล่นเป็นนาวิกทีนึงเป็นทหารทีนึง
มาเป็นแบบว่า สายลับทีนึงนะฮะยาย่าก็เป็นสายลับอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเจ้าหญิง สลับ
อันนี้สลับร่างกับยาย่าที่เป็นผู้หญิงในเรื่องเล่นแล้วสลับนะ
แล้ว inner ทำอย่างนี้ได้พอ inner มาแล้วมันจะ believe ใช่

ย่านั่งแบบเป็นเท่เลย
ดูอยากดูมากเรื่องนี้
น่ารักรู้สึกเรื่องนี้จะมีต่อด้วยนะ

ดูเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วตัวดีนะ

อีกหนึ่งสาวค่ะคุณปูปรายา
ทุ่มสิบล้านซื้อคอนโดใหม่ใจกลางสุขุมวิทย์เลย
เอาไว้เก็บรองเท้าแล้วตรงนี้เนี่ย

เป็นปีทองของเขาไงเขาก็ทำงาน

ล้านไปซื้อคอนโดใจกลางเมืองเลย
ที่สำคัญคอนโดนี้เนี่ยยังมีหนุ่มโน้ตวิเศษอดีตหวานใจ

คือคุณปูเขาก็บอกไม่เขาเพิ่งเลือก
ไม่แต่ว่าเขาก็ทำธุรกิจร่วมกันอยู่นะ
ใช่ไม่เขาบอกเลยว่าตัวคุณโน๊ตเอง
เขามีประสบการณ์ในเรื่องของคอนโดเรื่องอะไรแบบนี้
เขาก็ไปดูมาประมาณแบบสิบหกที่แล้ว

ไม่เขาก็บอกว่าเขาจะไปอยู่นั่นแหละ

คือเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่ทำอีกห้องนึงไว้ให้คุณแม่

สามตารางเมตรนอนได้ไหมในห้องเก็บรองเท้า
พี่ก็ลองดูก็ได้เขาบอกว่าส่วนเรื่องที่ปูไปวันเกิดคุณน็อตวิสรุตเนี่ย
เขาบอกว่าตอบเขาก็บอกว่าเขาไปจริงก็คือคุณน็อตชวนเขาไปแล้วก็ไปเจอกับคุณนก
ก็คุยกันปกตินะคะส่วนเรื่องที่จะกลับไปคืนดีกับแบบว่าเปลี่ยนสถานะของตัวเองไว้ไหมเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาขอพักไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ตนงานเยอะมาก
มันอาจจะฟังดูน้ำเน่าแต่ตนเฉยมากตนไม่ได้เสียใจกับเรื่องนี้เลย
เธอมีไหมไปเลิกกันแล้วมาช่วยเลือกคอนโดอะไรอย่างนี้ไปช่วยเขาไหม?
มีอะไรอีกคือรบกวนมีอะไรอีกวันนี้
คุณดาคุณดามาเป็นแบบอีกหนึ่งคนน่ะแล้วเมย์ก็อยากดู

เดี๋ยวข่าวสุดท้ายในคลื่นรบกวนเหรอคะ
ใส่สร้อยข้อมือรูปตัวบีแถวบ้านอ่านว่า
บี้เยอะแต่พอถูกหยอกเอ๊ะอะไรยังไงคะ
โมมนชนกรีบปฏิเสธหน้าตาตื่นไม่มีอะไร
เชื่อก็ได้เชื่อไหมอะดี
เอาพี่ก็เชื่อหน่อยสิเขาบอกมาแล้ว

เขาอาจจะบีบอย
แล้วของน้องคิมมี่คิมมี่คิมมี่ว่าไงคิม
นางเอกคิมเบอรี่หลงอาหารแดนอุทัย
อาทิตย์อุทัยขอไปชิมแกงกะหรี่
งานฉลองเปิดร้านแคมป์สาขาแรกในไทยวันนี้
วันนี้ไม่รู้ก็จะมีใครไปหาน้อง
ตำรับเลยเค็มไป ที่อินเดีย แต่ตอน นี้แต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกมีข่าวอื้อฉาวล่าสุดนะฮะ เขาบอกว่ามีมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกมาแฉนะฮะว่ามีดาราหน้าใหม่ ใครอะ
ฟอร์ฟันทำร้ายลูกแท้วัยสามเดือน

เป็นดาราหน้าใหม่ ใหม่ในวงการแต่ก็
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้านะฮะ

พรุ่งนี้ใครจะมาแต่ผมไม่ได้มาคุณมา

ถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมว่าผมเจอคนคนนี้
ผมอยากจะเข้าไปตบหัวสักที

คือมีรูปมีรูปเด็กที่ถูก มีรูปเด็กที่ถูกทำร้ายด้วย

แล้วตัวฝ่ายหญิงก็บอกว่าคือแบบ

ผู้ชายนะผู้ชาย แต่เห็นบอกพรุ่งนี้ผู้หญิงจะออก

ส่วนสำหรับคืนนี้ท็อกทะลุดาวนะคะ
คืนนี้สี่ทุ่มเดี๋ยวคอยดูแหวนแหวนแหวนนี่

พอแล้วดูชุดมดดำก็ไม่ธรรมดาหรอกเธอ
ตามดวงเนี่ยแหวนมีผู้ชายเข้ามาไม่ขาด

คืออยู่เป็นโสดดีกว่ามีครอบครัวหรือไม่
ตัวกรี๊ดเลยกำลังมีแพลนจะแต่งงาน
ขอร้องนะอย่าให้ถึงกับล้มเลิกนะผมขอร้องบ้างได้ไหมวันไหนที่เอาเสื้ออาจารย์ลักษณ์
มาผมใส่บ้างได้ไหมอย่างนี้ อาจารย์ลักษณ์ใส่แล้วดูสวยมาก เดี๋ยวรอดูพี่หนุ่มใส่

วันหนึ่งต้องลอง ใส่เราแยกไม่ออกกัน โอ้โหอาจารย์
อาจารย์ลักษณ์ดูเป็นเป็นพญามาก เอามา โอเคพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับหกโมงเช้า ฉันจะบอกให้เอามาจริง เดี๋ยวหนูเอามา วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ

ไทยรัฐทีวีกดช่อง สามสิบสอง ไว้นะครับ